คุณผู้ชมคะคดีนี้คดีใหญ่ค่ะเพราะว่ามูลค่าความเสียหายหลักพันล้านบาท
ผู้เสียหายหลายพันคนกองปราบปอศปอททำงานร่วมกัน
เพื่อที่จะทลายแก๊งนี้ค่ะ เป็นขบวนการในการช่อกงประชาชน ครับ
ความเสียหายหลักพันล้านบาทเลยนะคะและไปดูรายชื่อผู้ร่วมขบวนการแต่ละคน
เกิดข้อสงสัยว่าทำไมผู้ร่วมขบวนการช่อโกงโปรไฟล์ดีดีแต่ละคนจับได้แล้วสี่นะคะ
หลบหนีอยู่อีกสองนะคะหนึ่งในสองที่หลบหนีคือหัวหน้าขบวนการ
ที่ชื่อว่านายประสิทธิ์เจียวกก และคุณผู้ชมถ้าลองพิมพ์ชื่อประสิทธิ์เจียวกก
ในกูเกิลโอ้โหขึ้นมาเยอะเลย เหมือนกับว่าเป็นคนที่ทำงานช่วยเหลือสังคม
ออกรายการนั้นรายการนี้คุณแอดคาราบาลแต่งเพลงร้องเพลงให้
เนี่ยค่ะนี่คือเครือข่ายหลอกลงทุนนะคะเป็นขบวนการในการช่อกงประชาชนนะคะ
มีใครบ้างใครจับได้แล้วบ้างตามหน้าจอนี้เลยนะคะ
พันโทแพทย์หญิงอมราพรวิเศษสุขอายุสามสิบสี่
อุตมะปรากรมอายุสามสิบสามปีนางสาวสิริมานวรัตน์
อายุสามสิบเจ็ดปีนายกิติวัฒน์อ่วมอารี
อายุสี่สิบปีสี่คนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่แล้วนะคะ ครับ
อีกสองคนค่ะที่ยังไม่ได้ตัวนะคะนายประสิทธิ์เจียวกกอายุสี่สิบห้าคนนี้เนี่ย
ตำรวจบอกเลยว่าเป็นหัวหน้าขบวนการนะคะเขาเป็นประธานโครงการคืนคุณแผ่นดิน
ทำหน้าที่เหมือนแบบเป็นตัวการใหญ่เลยอีกคนนึงที่ยังไม่ได้ตัวก็คือ
นายกิติศักดิ์เย็นนานนท์อายุห้าสิบห้าปีรองประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ
ทีนี้ค่ะทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจรีจิรภพภูริเดช
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนน่ะนะคะ บอกว่านายประสิทธิ์ ประสานมา
ติดต่อมาว่าจะมอบตัวพรุ่งนี้ค่ะ จะมอบตัวพรุ่งนี้กับทางพนักงานสอบสวนกองปราบนะคะ
ซึ่งก็ตำรวจบอกว่าเขาติดต่อมาว่าจะมอบตัวแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมอบตัวจริงหรือไม่
แต่เขามีหมายจับอยู่นะคะ ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าพรุ่งนี้จะมาไหม
ตำรวจเองก็ยังต้องเดินหน้าในการติดตามตัวนะคะถ้าตำรวจเจอตัวก่อนจับได้ก่อนคืนนี้
ก็จับเลยเพราะว่ามีหมายจับอยู่แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะมอบตัวพรุ่งนี้
ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบปากคำพยานบุคคลผู้เสียหายนะคะ
แล้วก็ดูพยานหลักฐานต่างสำคัญมากเลยก็คือตรวจสอบเส้นทางการเงินนะคะ
เจ้าหน้าที่ยอมรับว่ามันต้องใช้เวลาคดีนี้ค่อนข้างจะซับซ้อน
และเป็นที่น่าสังเกตว่าจากการตรวจค้นในห้องทำงานส่วนตัวของนายประสิทธิ์
มีรูปถ่ายถ่ายคู่กับข้าราชการนักการเมืองคนมีชื่อเสียงในสังคมเยอะมาก
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่านายประสิทธิ์คนนี้ค่ะพยายามตีสนิท
ขอถ่ายรูปคู่เพื่อสร้างภาพลักษณ์สร้างโปรไฟล์ให้ดูน่าเชื่อถือ
เอาไว้หลอกเหยื่อนะคะแต่บุคคลคนอื่นอื่นที่เขาไปถ่ายรูปด้วยเนี่ย
เขาคงไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้เกี่ยวแต่เหมือนจะสร้างสร้างภาพลักษณ์ตัวเอง
ซึ่งการทำสำนวนคดีเนี่ยค่ะตอนนี้สอบปากคำพยานไปเป็นร้อยปากค่ะ
พยานให้ข้อมูลทิศทางเดียวกันเลยคุณผู้ชมคะว่าลักษณะการก่อเหตุของขบวนการนี้เนี่ยนะ
ก็คือหลอกให้ลงทุน แล้วหลอกว่าจะได้ค่าตอบแทนสูงอะนะคะ
ผู้เสียหายที่ยังไม่ได้สอบปากคำก็มีอีกหลายร้อยคน
คุณผู้ชมคะตอนนี้กำลังขยายผลกันต่อนะคะ
อยู่ในต่างจังหวัดก็มีเยอะเหมือนกัน
ถามว่าพฤติกรรมการหลอกลวงเป็นอย่างไร
ขบวนการนี้เขาทำกันอย่างไร
ถ้าใครโดนหลอกลวงในลักษณะนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ

คือเปิดบริษัทท่องเที่ยวแต่ไม่ได้มีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นจริง
ชวนลงทุนในรูปแบบสหกรณ์แต่สุดท้ายไม่มีเงินปันผลให้

ให้ลงทุนซื้อขายสินค้าแบรนดเนมออนไลน์
แต่ว่าผู้เสียหายที่ไปร่วมลงทุนเนี่ยไม่เคยเห็นสินค้า
ไม่เคยจับต้องสินค้าจริงเลยนะคะ
คือชวนให้เอาเงินสดหรือทองคำมาร่วมลงทุน
แล้วก็ไม่มีส่วนแบ่งไม่มีกำไรไม่คืนเงินให้
ให้ลงทุนซื้อทองคำจากร้านขายทองทั่วไป
ซื้อทองเสร็จเอาใบเสร็จมามาลงทุนตามโปรโมชั่นของบริษัท
การลงทุนคำนวณจากราคาทองตามที่ระบุในใบเสร็จ
ผู้ลงทุนจะได้ผลกำไรร้อยละ สี่สิบสามจุดห้า ของเงินลงทุน ครับ
จ่ายกำไรเนี่ยแบ่งให้จ่ายสองงวดแล้วก็จะคืนเงินต้นด้วย
รวมแล้วเป็นสิบงวดเนี่ยนะคะจะหลอกว่าโอ้โหผลตอบแทน
ตั้งร้อยละสี่สิบสามจุดห้า นี่นะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับเหยื่อค่ะเหยื่อคนนี้เนี่ยค่ะ
โดนไปสี่ล้านกว่าบาทคุณผู้ชม เขาไปร่วมลงทุนทำทัวร์ท่องเที่ยว ครับ
ถามว่าทำไมไปร่วมลงทุนเขาบอกก็เชื่อมั่นในตัวนายประสิทธิ์
ก็เอ๊ะเออโปรไฟล์ดีช่วยเหลือสังคมงานการดี
เขาก็เลยร่วมลงทุนนะคะเขาเลยบอกว่าตอนแรกแรกมันก็ได้เงินคืนแหละ
ตามโปรโมชั่นที่ล่อตาล่อใจอะนะแต่หลังๆมันไม่ได้แล้ว

ถ้าไม่เที่ยวเงินอันนี้คุณจะได้ผลตอบแทนกลับมา
ทั้งเงินต้นทั้งดอก ใช้คำว่าโบนัสแรก ๆ ได้ค่ะได้ ได้
คืนทีแรกเช่นสามสิบวันเริ่มมาคืนจริงยี่สิบแปดวันก่อน
แล้วก็มาในรูปแบบคูปองทองเขามีหลายโครงการอะ
หลายโปรโมชั่นหลายรายการ
ก็ลงทีละยอดไปเหมือนกับยอดหนึ่งสามแสนแสนนึง
จากหมื่นเป็นแสนอย่างนี้แล้วพอเราครบ
เขาบอกให้ยกต่อนะมันจะได้โปรพิเศษ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเยอะขึ้นยืดขึ้นแต่ตอนหลังนี่เรา
เราขอถอนแล้วเพราะมันเยอะแล้วเราต้องใช้เงินแล้ว

นี่เป็นเพียงตัวอย่างนะคะเหยื่อท่านนี้โดนไปสี่ล้านกว่าบาทนะคะ
แล้วเหยื่อรายอื่นอีกล่ะคะนี่ค่ะนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งในธุรกิจของนายประสิทธิ์เจียวกกเนี่ย
ที่เราไปสำรวจคือโรงแรมมันดาวีนะครับ
อยู่ที่กระบี นะครับ ตอนนี้ปิดบริการชั่วคราวนะครับ ค่ะ
เราได้คุยนะฮะกับผู้จัดการแล้วก็ คนที่ดูแลนะครับ
เขาบอกว่านายประสิทธิ์ไม่ได้มาที่นี่เกือบปีแล้วนะฮะ
เพราะว่าต้องไปดูแลธุรกิจอื่นซึ่งอยู่ที่กรุงเทพ
ก็ไปดูลิสต์รายชื่อบริษัทนี่มันเยอะเหลือเกิน

ที่นี่โรงแรมมันดาวีที่กระบี่เนี่ยถ้าจะมาก็คือประมาณสักปีละหนึ่งครั้ง
คือทางพนักงานที่นี่เขาบอกเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ไม่ได้เป็นส่วนเกี่ยวกับทางโรงแรมอะค่ะทีนี้มันจะเป็นเรื่องของผู้บริหารเขาแล้วอะค่ะตอนนี้ทางพนักงานจะไม่ทราบอะไรเลยนะคะ ทาง
พนักงานเนี่ยผมถามนิดนึงครับว่าได้รับผลกระทบไหมครับกับเงินเดือนที่จ่ายได้รับไหมครับหรือว่าไม่ เอ่
ก็มีผู้ประกอบการทัวร์คนหนึ่งที่กระบี่นะที่บอกกับทีมข่าวของเรานะ
เขาบอกว่าตัวนายประสิทธิ์อาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกลวงประชาชนก็ได้
แต่หลังเนี่ยพอมันมีสถานการณ์โควิดสิบเก้าเกิดขึ้นหลายระลอกเหลือเกิน
แต่ธุรกิจอื่นอีกเยอะแยะไปหมดมันอาจจะแบบสะดุด
ขาดสภาพคล่องเงินขาดมือ
นะก็เลยต้องไปหาระดมทุนหาเงินให้มากที่สุด
เพื่อให้ธุรกิจเนี่ยมันเดินไปได้ทีนี้มันก็คงจะมีปัญหาเกิดขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ อืม

จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พอตกเป็นผู้ต้องหาแล้วคุณก็ต้องมาพบเจ้าหน้าที่ก่อน
ใช่ค่ะตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ถูกออกหมายจับแล้วด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะติดต่อไปที่นายประสิทธิ์ด้วยนะคะ
เผื่อเขาอยากจะชี้แจงอะไรเผื่ออยากจะติดต่อขอเข้ามอบตัว
เพราะนายประสิทธิ์เองก็เคยมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
ทีนี้ค่ะวันนี้ทางฝากฝั่งของพักเก้าไกล
นายวิโรธลักษณะอดีศรโคศกของพักนะคะ
พูดถึงพฤติกรรมของนายประสิทธิ์คนนี้นะคะ
บอกว่าโอ้โหเขาสร้างภาพลักษณ์
เคยถึงขั้นได้รับรางวัลคุณงามความดี
รับรางวัลจากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
รางวัลจากโครงการคุณธรรมนำแผ่นดิน
เนี่ยค่ะ ก็เลยทำเรื่องร้องเรียนไปค่ะ
ที่ประธานคณะกรรมธิการการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนรัษฎรนะคะ
เพื่อเชิญหน่วยงานราชการทั้งหมดที่เคยปรากฏว่า
รับเงินสนับสนุนจากนายประสิทธิ์ มาสอบสวนข้อเท็จจริง ครับ
ว่าเงินที่ได้รับมาเกี่ยวข้องกับเงินของประชาชน
ที่ตกเป็นผู้เสียหายหรือเปล่านะคะ
นี่นะคะทางพักเก้าไกลบอกแบบนี้ยื่นเรื่องไปแล้ว
นางสาวพันนิกาวานิสนะคะคุณช่อค่ะ

เคยมาออกรายการกับนายประสิทธิ์

เคยออกมาเปิดเผยข้อมูลของนายประสิทธิ์แล้วนะคะ
เชื่อว่าทุกคนที่เห็นข้อมูลในครั้งนั้น
ก็น่าจะรู้ตัวตนที่แท้จริงของนายประสิทธิ์นะคะ

ขนาดมองมาจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าเป็นคนที่ไม่ชอบมาพากล ออกนี่ออกของกิติกาเนี่ย บุคคลคนนี้เนี่ย นี่อันนี้ดิฉันพูดตรงๆมองจากดาวอังคาร
ยังรู้เลยว่าเป็นคนที่มีความไม่ชอบมาพากล เพราะว่าไม่มีคนแบบไหนในโลก
ที่จะเปิดบริษัท ยี่สิบ บริษัท
แล้วเกินครึ่งเจ๊งพูดง่ายภาษาชาวบ้าน
เกินครึ่งไม่ทำกำไรอะค่ะขาดทุน

แล้วก็ไปออกรายการสร้างโปรไฟล์ต่าง
รายการทีวีรายเล็กรายใหญ่เคเบิลทีวี

คือมันดูปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นลักษณะของนักธุรกิจที่

คือต้องการที่จะสร้างโปรไฟล์ว่าเป็นคนดีคนดัง
แล้วก็เป็นนักธุรกิจใหญ่พันล้าน

ก็พบว่าอย่างที่เราได้แถลงข่าวกันไปว่า
มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดอย่างมากกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่

แล้วก็ไปทำโครงการหลายโครงการให้กองทัพด้วย
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของการสืบทราบ

คุณช่อเองเนี่ยค่ะเคยให้ทีมงานอะ
ไปใช้บริการบริษัททัวร์ของนายประสิทธิ์ด้วยนะ

ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องขยายผลหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะ

ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปที่นายประสิทธิ์นะคะ
เผื่ออยากจะชี้แจงข้อเท็จจริง
ติดต่อไม่ได้เลยถามในโต
ซึ่งทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าเป็นเลขาส่วนตัวของนายประสิทธิ์
แต่ในโตอ้างว่าไม่ได้เป็นเลขาไม่เคยทำงานกับนายประสิทธิ์
แล้วก็ไม่อยากพูดอะไรมากเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นคดีความ
เขาจนเราทำลายประเทศหรอกครับผม ท่านรู้หรือไม่ ว่า ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเรียนตามตรงว่าตัวผมเองเนี่ยยังยังยังยัง เรียนตรงว่าตัวผมเนี่ยยังไม่สะดวกที่ให้ข้อมูลนะครับในส่วนตรงนี้ครับผมครับ เพราะว่าอันเนื่องมาจากว่าอันนี้มาจากว่ามันมันจะอยู่ในของรูปของคดีนะครับในส่วนตรงนี้ต้องเรียนอย่างนี้ดีกว่าเนาะครับผมครับ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าคุณโตคุณโตยังทำงานกับคุณประสิทธิ์อยู่ไหมคะ

อืมก็คือไม่ได้เป็นเลขาไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณคุณโต

แต่มีคนโทรมาถามคุณโตเยอะไหมคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เยอะไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีอยู่หลายลาย
นะครับเพราะว่าของเขาก็เข้าใจนึกว่าผมเป็นเลขาแต่จริงแล้วผมไม่ได้เป็นเลขานะครับครับผมครับ อืมแต่
แต่เรื่องข่าวที่เกิดกับคุณประสิทธิ์เมื่อวันสองวันนี้คุณโตก็ได้ติดตามใช่ไหมคะคุณโต

แล้วเป็นยังไงคะตกใจไหมคะว่าแบบเอ้ยแบบมันตำรวจเขาแบบดำเนินคดีแล้วอะไรอย่างนี้คุณโต
มันก็มันก็ต้องตกใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ครับ ครับโอเค แล้วอย่างนี้อย่างนี้คุณคุณคุณอีกนิดนึงค่ะคุณโตคะ
แล้วอย่างนี้คุณโตจะต้องแบบว่าจะต้องแบบมาให้ปากคำด้วยไหมอะไรยังไงไหมคะคุณโต
ตัวผมเองตัวผมก็ต้องให้ปากคำด้วยเช่นกันครับในที่นี้ครับ
ตอนนี้หลายคนก็เริ่มออกมาพูดถึง ตอนที่ได้พบปะเจอกับนายประสิทธิ์นะนะ
แวดวงบันเทิงหรือว่าในสื่อแขนงต่างต้องยอมรับว่านายประสิทธิ์เองเขาก็ไปออกสื่อมาเยอะ

โดยเฉพาะในส่วนของการเหมือนกับ โฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรพวก

ประวัติของนายประสิทธิ์เจียวกกซึ่งเป็นประธานโครงการคืนคุณแผ่นดินนะครับ
เป็นผู้ก่อตั้งสมาคมการค้าธุรกิจบริการและผลิตภัณฑ์ผสมผสาน
เป็นประธานกรรมการบริษัท เว็บสวัสดีจำกัดมหาชนด้วยนะ
เรียกว่าตามประวัติของเขาเนี่ยเขาคือนักธุรกิจพันล้าน
ก่อนหน้านี้นะก่อนจะเป็นข่าวดังว่าตกเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อโกงเนี่ยฮะมีหมายจับด้วย
เป็นผู้นำในแวดวงธุรกิจการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของไทยขนาดนั้นเลย
นะฮะเขาบอกเขาจะทำแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะ

เขาตั้งใจว่าจะทำแอปพลิเคชันที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยนะ
เขาบอกเป็นแอปที่จะเปิดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนทั้งมวล
อนาคตจะพัฒนาให้ก้าวไกลแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่า Google

มีธุรกิจเยอะแยะไปหมดนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วอ่านกันทางหน้าจอเนี่ยโอ้โห

เส้นทางชีวิตของนายประสิทธิ์เจียวกกเนี่ยนะครับ
เป็นคนกระบี่นะครอบครัวยากจน

พอเติบโตมาเขาก็เดินทางเข้ากรุงเทพ

ไม่มีเงินสักบาทนอนข้างถนน
จากเด็กยากจนเกเรทุกคนว่ามองว่าเป็นภาระสังคมเนี่ย
บอกเขาทำงานจนเป็นนักธุรกิจใหญ่โต
หลังจากนั้นตั้งใจว่าจะเอาเงินที่ได้มาจากธุรกิจเนี่ย
คืนให้กับประชาชนไม่หวังผลตอบแทนทำงานเพื่อสังคมอย่างเดียว

มีโอกาสพบปะผู้คนแถวหน้าของเมืองไทยเยอะแยะไปหมด

ในแวดวงต่างผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
การเมืองหรือว่าบันทงบันเทิง
นายประสิทธิ์เจียวกกนะ

เมื่อปลายปีที่ผ่านมาถูกนางสาวพันนิกาวานิช
หรือปฏิบัติการข่าวสารของกองทัพ
และให้กองทัพใช้เซิร์ฟเวอร์ฟรีด้วย

ยอมรับว่าเป็นผู้บริหารพัฒนาบริษัทแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์ที่กองทัพบกใช้
เพราะรับงานสอนเรื่องโซเชียล
มีเป้าหมายทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ข้อเท็จจริง
ไม่หลงเชื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเฟคนิวอะไรประมาณอย่างนี้นี่ฮะ
สุดท้ายวันนี้ก็มีเรื่องขึ้นมานะครับ

อย่าง ผู้จัดการของคุณแอดคาราบาล

เคยแต่งเพลงให้ก็ลักษณะการถูกว่าจ้าง
หรือว่าพี่เช็คสุธิพงศ์พิธีกรดังของรายการคนค้นคนล่าสุด
ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอก
คนค้นคนเนี่ยเคยทำตอนหนึ่งคือเรื่องของนายประสิทธิเจียวกก

เพราะในช่วงเวลานั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบุคคลคนนี้เนี่ยตื้นลึกหนาบางเป็นอย่างไร
แต่ตอนนี้เป็นอย่างนี้ก็เข้าใจกันแล้วประมาณอย่างนี้นะฮะ

ถ้าจะมามอบตัวจริงตามข่าวที่ออกมาวันพรุ่งนี้นะ

หรือว่าจะชี้แจงว่าอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างของตัวเขาที่เกิดขึ้น